คุณผู้ชมคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกสักทีค่ะ
เหตุการณ์ที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาวังหินนะคะ
ที่อยู่ภายในห้างสรรพสินค้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
นี่นะคะมีคนร้ายใส่หมวกกันน็อกแล้วดูผมยาวแบบนี้นะคะ
เข้าไปก่อเหตุในร้านไปคนเดียวด้วย
ทองคำไปเนี่ยน้ำหนักสองร้อยสิบหกบาทมูลค่ากว่าหกล้านบาทนะคะ
แล้วก็หนีไป หลบหนีไปตามถนนรัชดาภิเษกสามสิบหกคือขี่รถจักรยานยนต์ไป
เจ้าหน้าที่ไปเจอรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วเจอวิกผมสีดำด้วยค่ะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะคะ
ที่เขตจตุจักรกรุงเทพห่างจากร้านทองประมาณสองกิโลค่ะ
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายก็เป็นผู้ชายสูงสูงสูงสักประมาณร้อยเจ็ดสิบนะคะ
หมวกกันน็อกครึ่งใบผมยาวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
หน้ากากอนามัยเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวสะพายกระเป๋าสีดำ

เข้ามาในร้านที่เขากำลังขายทองกันอยู่นะครับ

วาดทองคำไปได้สองร้อยกว่าบาทนะฮะมูลค่าก็หกล้านบาทได้นะครับ
หลังจากนั้นก็วิ่งออกไปขี่จักรยานยนต์ที่จอดอยู่นอกห้าง
หนีไปตามถนนรัชดาพิเศษสามสิบหกนะครับ
เราได้คุยกับรอปภของห้างที่ถูกคนร้ายใช้ปืนขู่นะฮะ
ที่เห็นคนร้ายตอนวิ่งออกมาก่อนจะไปขึ้นจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไปด้วยนะครับ

อยู่ เขาพูดอะไรกับพี่ อย่าเข้ามา

เข้ามาเข้ามานี่เหรอ ใช่ เออ ขู่หลายรอบนะตอนนั้น ไม่

เขาขู่แล้วก็เขาก็หันไปรวบทอง

เสียงเสียงคนร้องอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาก็มีคนวิ่งออกมาถือปืน

แล้วก็มีรถน้ำแข็งจอดอยู่ตรงนี้

เขากระโดดข้ามมอเตอร์ไซค

แล้วเขาก็กระโดดออกไปเลนนู้นวิ่งข้างนอก

คดีที่สนโชคชัยนะครับบอกว่าตอนนี้ส
ทองเนี่ยหายไปสองร้อยสิบหกบาทน้ำหนักนะครับซึ่งร้านมีประกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบเรื่องของจักรยานยนต์ชื่อผู้ครอบครองเป็นผู้หญิงนะฮะ อืม

ว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งแท็กซี่ทั้งเจ้าของรถจักรยานยนต์

หมายถึงว่ามีการวางแผนกันไหม กรณีเคส

อย่างไรหรือไม่ว่ากี่คน

ในที่เกิดเหตุนะฮะว่ามีการพบเห็น

กี่วันสิบห้าวันเจ็ดวันหรือเดือนหนึ่งนะครับเราต้องดูตรงนี้ก่อน

ปีนี้นี่เป็นครั้งที่สามนะครับ

ธันวาคมหกสองก็ครั้งหนึ่งนะครับ

หนึ่งครั้งถือว่าเป็นครั้งที่สามของห้างนะฮะ